เอาละครับคุณผู้ชมครับไปที่นครปฐม
คนร้ายก่อเหตุอุกอาจบุกไปยิงพ่อค้า
ไอ้ขายไก่อบฟางไปถึงบ้านเรียกออกมาเลย

จังหวะที่ผู้ตายหันหลังกลับยิงก่อนปั้งหนึ่ง
แล้วตามไปยิงซ้ำอีกเสียชีวิตเลยครับคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ตำรวจสพนครชัยศรีไปกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
โอ้โหนี่ตรงนี้เลยนะครับ
ตรวจสอบบ้านนี้เนี่ยอยู่ที่ตะบนบางกระเบาอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
หลังเกิดเหตุมีคนยิงกันได้รับบาดเจ็บ
ถนนหน้าบ้านนะครับเจอกองเลือดแล้วก็ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรสองปลอกตกอยู่
ทางเดินเข้าตัวบ้านเนี่ยเจอปลอกกระสุนปืนอีกสามปลอกหัวกระสุนหนึ่งหัว
ที่หน้าบันไดเจอปลอกกระสุนปืนอีกสองปลอกโอ้โหยังไม่หมดนะ
ใต้ถุนบ้านเจอปลอกกระสุนปืนอีกสองปลอกแล้วก็หัวกระสุนสามหัว
ยิงกันขนาดไหนเนี่ยนะครับแล้วก็มีเลือดกองเบลอเลย
คนถูกยิงคือนายธรรมรัฐจีนสืบสายครับชื่อเล่นชื่อจ๊าบอายุสี่สิบสี่ปี
หลังเกิดเหตุญาติรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนครชัยศรีแต่เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาฮะ
โอ้โหแผลถูกยิงหน้าทะลุนะครับขออภัยฮะหลังทะลุหน้านะครับ
ด้านหลังทะลุด้านหน้าแล้วก็เหนือหน้าอกหนึ่งแผลราวนมซ้ายสามแผล
แล้วก็ที่หน้าท้องแขนซ้ายอีกหลายแห่งเลยก็ดูปลอกกระสุนปืนสิครับ
เป็นรถของผู้ก่อเหตุจอดทิ้งไว้ตรงนี้เลยนี่นี่รถผู้ก่อเหตุ
นางวัชละชัยนะครับเล่าบอกว่าคนถูกยิงเป็นพี่เขยของเธอนะครับ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยคนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านแล้วตะโกนเรียกให้พี่เขยออกมา
สักพักทะเลาะกัน ทะเลาะกันเสร็จปั๊บพี่เขยเดินเข้าบ้าน
ผู้ก่อเหตุใช้ปืนยิงใส่จากข้างหลังแล้วก็เดินตามมายิงซ้ำอีกหลายนัด
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปครับแต่ญาติญาติเนี่ยไปช่วยกันล็อกตัวไว้จนรถล้ม
ก็เลยวิ่งหนีไปได้นะฮะคาดว่าสาเหตุมาจากเรื่องน่าจะรถชนกันนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าเกิดวันไหนนะนะครับที่ชนกันเนี่ยแต่มาคุยกันวันนี้ฮะ
กันสักพักหนึ่งก็ก็เริ่มมีเสียงที่แรงขึ้นค่ะ แล้วก็อันนั้นก็
ปืนออกมาพี่สาวก็ยิงตรงนี้แล้วพี่สาวก็เดินหันหลังเข้าบ้านก็
จับใจความได้น่าจะขี่รถเนี่ยค่ะ

ขี่รถชนพี่เขยนี่แหละพี่ชามนี่แหละค่ะแล้วก็เลยมีปัญหากัน

ชัยศรีสอบปากคำญาติกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
แล้วก็รวบรวมพยาหลักฐาน
จนทราบชื่อผู้ก่อเหตุคือนายประยงชูวงวานอายุห้าสิบหกปี
ทั้งคู่มีปัญหากันมาก่อนฮะตามคาด
เคยขับรถเฉียวชนกันแล้วหมางกัน
เช้ามืดวันนี้ทั้งคู่เจอกันที่ปั๊มน้ำมัน

ทะเลาะกันอีกครับเจ็ดโมงเช้า
นายประยงขี่รถมาเรียกผู้ตายที่บ้าน
ตกลงกันไม่ได้มีปากเสียงแล้วยิงกันอย่างที่เล่าไป
พนักงานสอบสวนนะครับรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ไปขออนุมัติศาลจังหวัดนครปฐม
ออกหมายจับนายประยงในข้อหาฆ่าผู้อื่นแล้วครับ